ด้านหลังบ้างค่ะโอ้โหความดันพุ่ง ครับ
ป่วยกำเริบพูดถึงคุณทักษิณค่ะเพราะว่าเมื่อวานนี้เนี่ย
หลังจากที่เข้าไปอยู่ในเรือนจำปรากฏว่ากลางดึกเมื่อคืนที่ผ่านมา
ใช่ครับ ต้องถูกส่งตัวด่วนไปที่โรงพยาบาลตำรวจ
เมื่อเช้านี้เช็คข่าวกันวุ่นเลยจนมีหนังสือนี้จากราชทัณฑ์ออกมาชี้แจงค่ะ
ออกเป็นเอกสารมาแบบนี้นะคะ โดยรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์ในฐานะโฆษกประจำกรมราชทัณฑ์นายสิทธิสุธีวงศ์ก็เปิดเผยค่ะ
บอกว่ากรมราชธรรมได้รับรายงานจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
ว่าเมื่อเวลาห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีทางผัสดีเวรเนี่ยรายงานนะคะว่านายทักษิณชินวัตร
ซึ่งถูกควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเอ่อเรือนจำพิเศษกรุงเทพแดนเจ็ด อยู่ระหว่างการกักโรคเนี่ยครับ
มีอาการคือนอนไม่หลับแน่นหน้าอกแล้วพอวัดความดันปรากฏว่าความดันสูง
ระดับออกซิเจนปลายนิ้วต่ำด้วยทีนี้ทางแพทย์พยาบาลเวรเรือนจำเนี่ย
ก็ได้ติดต่อขอคำแนะนำกับแพทย์ที่ทันทะสถานโรงพยาบาลราชธรรมนะคะ
ขอคำปรึกษาแล้วแพทย์ก็สอบถามอาการโดยละเอียด
รวมถึงต้องไปดูนะประวัติการรักษาของคุณทักษิณย้อนหลัง
ซึ่งก็ต้องดูประวัติจากที่เคยรักษาที่โรงพยาบาลในต่างประเทศ
สิงคโปร์ทั้งสหรัฐอารับเอมิเรต
ปรากฏว่าคือคุณทักษิณมีโรคประจำตัวหลายโรค
และขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการติดตามอาการด้วย

ทางราชธรรมเขาก็มีการแถลงนะคะสี่โรค
ก็มีทั้งกล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดความดันโลหิตสูง
แล้วมีพังผืดในปอดกระดูกสันหลังมีภาวะเสื่อม
แล้วโรคที่ต้องระวังเป็นพิเศษเลยก็คือโรคหัวใจ
เพราะว่าที่ทันทะสถานโรงพยาบาลราชธรรมเอง
ก็ยังขาดพวกเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่มีศักยภาพ
ดังนั้นค่ะแพทย์ก็เลยมีความเห็นว่า
เพื่อเป็นการป้องกันความเสี่ยงอันตรายที่อาจจะส่งผลต่อชีวิต
เห็นควรว่าส่งตัวไปโรงพยาบาลตำรวจที่มีเครื่องไม้เครื่องมือมีความพร้อมมากกว่า ครับ
แนวปฏิบัตินี้นะคะกรณีที่มีผู้ป่วยเป็นโรคหัวใจ
มีความเสี่ยงต่อชีวิตซึ่งก็จะต้องมีการส่งตัวรักษาให้ทันท่วงที
อันนี้คืออ่านตามหนังสือของกรมราชธรรมเลยนะฮะ
ที่ออกหนังสือเป็นการชี้แจงออกมานะฮะ

เรือนจำพิเศษกรุงเทพก็ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
ซึ่งก็ได้รับตัวไว้เพื่อทำการบำบัดรักษา
ช่วงประมาณเที่ยงคืนยี่สิบที่ผ่านมา
โดยเรือนจำก็มีการจัดเจ้าหน้าที่ควบคุม
ตามระเบียบขั้นตอนของทางกรมราชธรรมด้วยนะคะ
ใช่นะครับซึ่งในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับ

ก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลตำรวจคุณ
เพื่อที่จะไปติดตามข่าวเรื่องนี้นะครับ

กันพื้นที่ของนักข่าวหรือสื่อมวลชน
อยู่ได้ด้านล่างเท่านั้นเองนะครับ
แล้วก็เราก็พยายามเช็คกันนะฮะว่า

ตอนแรกบอกว่าจะมีการแถลงในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานี้นะครับ
แต่ว่าทางกรมราชธรรมยังไม่ได้มี

ก็ออกเป็นแค่เอกสารที่เมื่อกี้คุณอริยาได้อ่านไปนะครับ
ว่าตอนแรกนักข่าวเข้าใจว่ามีการแถลงจริงนะ

เหมือนกับเจ้าหน้าที่ก็ให้นักข่าวลงมาค่ะ
นี่คุณตายสิริวัลก็เลยต้องลงมานะ
ใช่นะครับแต่ว่าจากการเช็คข้อมูลกับรองอธิบดีกรมราชธรรม

มีข้อมูลเพิ่มเติมจากเอกสารที่กรมราชธรรมออกมานะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของระยะเวลาในการรักษา
อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยนะฮะ
ก็จะมีการวิเคราะห์พิจารณาว่า
จะใช้ระยะเวลารักษาเท่าไหร่

ใช่ค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งอีกคำถามหนึ่งนะว่า

เรื่องนี้ค่ะรองอธิบดีกรมราชธรรมยืนยันนะคะ

ที่จะขอเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลตำรวจ
แต่อันนี้มันเป็นแนวทางการปฏิบัติ

สมมุตินะถ้าเกิดโรงพยาบาลรัชธรรมรักษาไม่ได้

ก็ต้องส่งไปที่โรงพยาบาลตำรวจก่อนนะ
แต่ถ้าสมมุติเกิดโรงพยาบาลตำรวจเต็มอีก
อันนี้ต้องพิจารณาโรงพยาบาลรัฐอื่นด้วย

ส่วนการดูแลเรื่องความปลอดภัยที่โรงพยาบาลตำรวจนะฮะ
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่ราชธรรมเนี่ย
ก็ส่งเจ้าหน้าที่ของราชธรรมเอง

แล้วก็ร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะฮะ

ที่มีตำแหน่งสูงสุดเป็นอดีตนายกคนแรก

ขณะนี้ญาติยังไม่มีใครมาเยี่ยม
เพราะยังไม่ครบกำหนดเวลา

ส่วนการรับประทานอาหารเมนูที่

ก็เลือกทานข้าวต้มแล้วก็ไข่เค็ม

ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรานับเวลาดูเมื่อวานนี้
เราก็รายงานข่าวกันไปคุณทักษิณถูกควบคุมตัว

แล้วก็เข้าสู่ขั้นตอนกระบวนการต่าง

ก็อยู่ในเรือนจำประมาณ สิบสอง ชั่วโมง

บรรยากาศช่วงเช้าที่ทีมข่าว
แต่ละสำนักไปติดตามที่โรงพยาบาลตำรวจนะฮะ

ซึ่งเป็นตึกรักษาตัวนายทักษิณเนี่ยนะฮะ

สำนักได้เฝ้าติดตามความคืบหน้า

เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยนะฮะ

ก็ให้สื่อมวลชนมายังอาคาร

สิทธิ์ของผู้ป่วยและญาติผู้ป่วย

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอดูนะเพราะว่าตอนแรกก็มีรายงาน

อาคารมหาภูมิพลราชานุสรแปด

นี่เป็นบรรยากาศที่โอ้นักข่าวก็เขียว

ส่วนรองนายกรัฐมนตรี

ออกมาเปิดเผยถึงกรณีการส่งตัว
ทักษิณไปโรงพยาบาลตำรวจด้วยนะฮะ

อันนี้ก็ย้ำนะคะว่าเป็นเรื่องที่เรือนจำตัดสินใจเองโดยปรึกษากับแพทย์ คืออาจารย์วิษณุบอกว่าเขาต้องฟังหมอไม่ใช่ฟังผม ใช่ เออไม่ต้องมาฟังผม เนี่ยเมื่อคืนเป็นการ
ตัดสินใจเขาฟังหมอนะฮะถึงได้ส่งตัวคุณทักษิณเนี่ยไปโรงพยาบาลตำรวจ ใช่ค่ะแหมแต่พอเจออาจารย์วิษณุแล้วนะคุณก็ต้องถามถึง เรื่องเกี่ยวกับการยื่นขอพระราชทานอภัยโทษพอถามไปเนี่ยอาจารย์วิษณุก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่ทราบนะว่านายทักษิณมีการยื่นขอพระราชทานอภัยโทษหรือยังเมื่อวานเนี่ยได้ไปที่เรือนจำ ครับ
กรุงเทพนั่นแหละ หารือเรื่องการนับระยะเวลาโทษแค่นั้นเอง ส่วนเรื่องของการพระราชทานอภัยโทษเนี่ยสามารถขอได้ตั้งแต่ตั้งแต่มาถึงเลยนะ อันนี้ก็ เป็นไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองห้าเจ็ด โดยอาจจะเจ้าตัวเองเป็นคนขอก็ได้ หรือว่า ญาติเป็นผู้ขอก็ได้อะค่ะ อืม ครับ ค่ะแต่ทีนี้ในขณะเดียวกันรองอธิบดีกรมราชทัณฑ์เนี่ยก็เปิดเผยด้วยนะคะในเรื่องนี้เดียวกันเนี่ยบอกว่ามีการเดินเอกสารบางส่วนแล้วด้วยนะคะก็เดี๋ยวดูกับท่านอดีตนายกและครอบครัวเนี่ยจะยื่นเมื่อไหร่เพราะเห็น
บอกว่ามีเรื่องของเอกสารแล้ว ซึ่งตามสิทธิ์ก็อย่างที่บอกเหมือนอาจารย์วิษณุเลยก็ยื่นได้ตั้งแต่วันแรกนั่นเองอะค่ะ ครับ อืม เนี่ยแหละค่ะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยกรณีที่วิพากษ์วิจารณ์กันว่าเอ๊ะเข้ารับการรักษาด่วนอาจารย์วิษณุก็ย้ำนะบอกไม่ใช่มันมีขั้นตอนอยู่เมื่อวานอะผมไปขอดูข้อมูลทางการแพทย์ย้อนหลังสิบเจ็ดปียังกำชับเลยกำชับคุณหมอบอกว่ามันเป็นธรรมดาแหละคนกินดีอยู่ดีอะนอนสงครับ บอยู่สบายมา